ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูข่าวนี้คงจะถามเหมือนที่ผมถาม

ที่ลำปางใครก็ไม่รู้จิตใจไม่ดีแหละ
เอาเชือกฟางมัดขาหลังรวบขาหลังหมา

รวบขาหน้ามัดมัดมัดมัดมัด

มันก็พยายามเอาตัวรอดจนขาหน้าหลุดจากเชือกได้

ไปดูสภาพคนใจร้ายทำกับมันแบบนี้

เนี่ย มันต้องเดินแบบเนี้ย
เดินเป็นหมาเล่นกายกรรมเนี่ย
แต่มันไม่ตลกครับมันเป็นตลกร้ายคุณผู้ชม
นี่แหละครับใครเห็นก็เวทนากลุ่มจิตอาสานะครับ
ช่วยเหลือหมาแมวในลำปางเขารีบมาเลยนะครับ
พบว่าจุดตรงนี้อยู่ที่คลองส่งน้ำชลประธาน
ใกล้โรงเรียนเขลางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางฮะ
ไม่รอช้าเลยจิตอาสาตัดเชือกหมาเสร็จปั๊บ
ส่งที่สัตวแพทย์

มันลึกกินเนื้อเข้าไปถึงกระดูกครับ

นี่ฮะหมอต้องทำแผลฉีดยาแก้ปวดให้มัน

ไม่ถึงกับท่านแบบขาแบบตายไปไม่

แล้วถ้าเป็นขาคนที่ทำมันทำไม
เนี่ยฮะคือถ้าโชคดีนะ
ถ้ามันเคราะห์ดีมันก็จะกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
แต่ว่าคงต้องใช้ระยะเวลาฟื้นฟูอีกนานครับ